ไปดูเรื่องของลำคลองเหมือนกันนะคะแถวอ่อนนุษย์
ชาวบ้านช่วยกันงมทั้งคืนไม่เจอกู้ภัยค่ะ
ใช้เวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นเอาโทรศัพท์ขึ้นมาได้
แล้วตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ยออเดอร์ยังดังรัวอยู่เลยค่ะ โอ้โฮ
ที่เกิดเหตุโทรศัพท์ร่วงนะครับเวลานี้
โชว์โทรศัพท์หน่อยพี่ โอเค
แบตหมดเนี่ยครับ เป็นไงบ้างพี่

โอ้โหหน้ายิ้มแป้นเลย ยิ้มเลยค่ะ
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะทำงานยังไงเหมือน

รับออเดอร์ก็ไม่ได้แล้วต้องไปแบบหยุดงานหาซื้อโทรศัพท์ใหม่อีก

คุณไม้ค่ะคุณไม้นี่นี่กู้ภัยร่วมกับตันยู
เล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ที่ชุมชนวัดหลังวัดยางที่ซอยอนุยี่สิบสาม
รายเดอร์คนนี้ทำมือถือตกลงไปในคลองพระขนงค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยน้ำลึกประมาณ สามสี่ เมตร
คือชาวบ้านก็น่ารักนะชาวบ้านช่วยกันงมงมหากันตั้งนานเลยค่ะ
ก็ไม่เจอสุดท้ายก็ตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยก็เนี่ยค่ะมากันประมาณสี่คนลงไปงมค่ะ

แป๊บเดียว สิบห้า นาทีนะคะ โผล่ขึ้นมาอีกทีพร้อมกับมือถือที่หาอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมือถือมันยังไม่พังตรงนี้นะคะ
เอามือถือขึ้นมาจากคลองเนี่ยนะคะออเดอร์ของพี่เขายังขึ้นอยู่ รัว เป็นไงบ้างพี่

ยังใช้ได้อยู่อะมันจีตรงนี้ค่ะ
คือก็ต้องบอกว่างมทันเวลาด้วยแหละ
เจ้าของมือถือก็ดีใจมากเลยที่ได้คืนอันนี้เครื่องมือทำมาหากิน
ก็ต้องขอปรบมือให้กับกู้ภัยด้วยนะคะ
ของสำคัญหลังนี่กู้ภัยนี่ภารกิจก็จะเป็นการงมโทรศัพท์ก็เยอะนะ
แล้วของงานยากเนี่ยกู้ภัยก็กู้โทรศัพท์ขึ้นมาให้ได้หลายเคสแล้วนะคะ